คุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าลงไปในพื้นที่ภาคใต้
ไปดูพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามัน
ต้องบอกเลยนะคะว่าพื้นที่บริเวณนี้
เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงด้านความมั่นคงในระบบไฟฟ้า
เพราะว่าในพื้นที่ไม่มีโรงงานผลิตไฟฟ้านะคะ
ต้องพึ่งพาไฟฟ้าที่ส่งจากพื้นที่อื่นเข้ามาป้อน
เพราะฉะนั้นติดตามได้จากรายงาน
ปัญหาระบบไฟฟ้าภาคใต้ซึ่งวันนี้เสนอเป็นตอนสุดท้ายค่ะ
มีการชะลอไปอยู่แล้ว อย่าต้องให้ใช้คำว่าระงับระเงิบอะไรเลยนะ ก็ชะลอไปก็คือชะลอนะ ก็ขอให้เป็นการเป็นข้อสรุปมาโดย ประชาชนในพื้นที่
เขาต้องการอะไรนะ คือถ้าหากว่าบอกให้ อะไรมารัฐบาลทำตามหมดทุกอันมันก็ไม่ใช่มั้ง นะเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องทำตามความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ของคนในพื้นที่ ประกอบกับการ อะไรความคิดเห็นของกลุ่มต่างๆนี้ด้วย
คำประกาศชะลอการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาด
ที่จังหวัดกระบี่ของนายกรัฐมนตรี
ทำให้โครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขนาด แปดร้อย เมกะวัตต์
เพื่อรองรับความต้องการไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น
ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามันไม่เป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้
ภาคใต้ในปัจจุบันมีโรงไฟฟ้าหลักได้แก่
โรงไฟฟ้าจนะหนึ่งกำลังผลิต เจ็ดร้อยสิบ เมกะวัตต์
โรงไฟฟ้าจนะสอง เจ็ดร้อยหกสิบหก เมกะวัตต์
โรงไฟฟ้าขนอม เก้าร้อยสามสิบ เมกะวัตต์
โรงไฟฟ้ากระบี่ สามร้อยสิบห้า เมกะวัตต์
และมีโรงไฟฟ้าพลังน้ำอีกสามแห่งประกอบด้วย
เขื่อนรัชประภา สองร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์
เขื่อนบางลาง ห้าสิบหก เมกะวัตต์
และโรงไฟฟ้าบ้านสันติอีก หนึ่งจุดสาม เมกะวัตต์
รวม สามพันสิบแปดจุดสาม เมกะวัตต์
ขณะที่ความต้องการไฟฟ้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสองจุดสอง เมกะวัตต์

จะต้องเผื่อในกรณีที่โรงไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
ในกรณีนี้หากโรงไฟฟ้าขนอมขนาด เก้าร้อยสามสิบ เมกะวัตต์หลุดออกไป
จะทำให้กำลังผลิตภาคใต้เหลือเพียง สองพันแปดสิบแปดจุดสาม เมกะวัตต์
จำนวนโรงไฟฟ้าที่มีอยู่ปัจจุบัน
จึงไม่สามารถตอบโจทย์ด้านความมั่นคง

เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการผลิตเนี่ยมันไม่สามารถเดินได้ตลอดเวลา
มันต้องมีการหยุดซ่อมด้วยใช่ไหมครับ
นั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตาม criteria เนี่ย
มันต้องจะได้ต้องพอโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่หยุดซ่อมไปแล้วเนี่ย

เพื่อที่จะรักษาความมั่นคงอยู่นะครับ
แต่ปัจจุบันนี้เราก็เลยใช้ในการสายส่งจากภาคกลางลงมาช่วยนะครับ
แต่ว่าเนื่องจากการส่งส่งจากภาคกลางมาภาคใต้
เนี่ยระยะทางค่อนข้างไกลก็มีความเสี่ยง
อย่างที่เคยเกิดขึ้นว่าสายส่งเราอยู่ระหว่างการรักษาปุ๊บ
แล้วมีการฟ้าผ่าเข้าไปที่เส้นที่เรากำลังส่งจ่ายอยู่
ก็ทำให้เกิดปัญหาไฟดับที่ สิบสี่ จังหวัดชายแดน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ไปครับ
ซึ่งถามว่าไกลขนาดนั้นมัน สี่ร้อย กิโลนะครับ
มันก็มีความเสี่ยงที่มันจะเกิดฟ้าผ่า
นกบินผ่านอะไรหรืออะไรมันเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยได้
หรือว่าแผ่นดินไหวหรือว่ามีอะไรสักอย่างมันเกิดได้หมดนะครับ
มันจะอาจจะทำให้ภาคใต้เราเกิดเกิดวิกฤตได้นะฮะ
นอกจากนี้เมื่อดูพื้นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าจะเห็นว่า
ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามันไม่มีโรงไฟฟ้าที่พึ่งพาได้
มีเพียงโรงไฟฟ้ากระบี่ที่ใช้น้ำมันเตาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน
คืออันดามันเราเนี่ยมีโรงไฟฟ้าจริงก็ไม่ถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าหลักนะ
เป็นโรงไฟฟ้า standby อยู่หนึ่งโรงนะครับ
โรงไฟฟ้ากระบี่ปัจจุบัน ใช้น้ำมันเตาผลิตอยู่ที่ สามร้อย เมกะวัตต์นะครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าน้ำมันเตาเนี่ยมันมีราคาแพง
ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองก็ ถ้าจะรันน้ำมันเตาขึ้นมาเนี่ย
การไฟฟ้าในภาคใต้เนี่ยไม่เพียงพอจริงๆถึงจะรันน้ำมันเตาตัวนี้ขึ้นมา
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มีแผนก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาด
ซึ่งได้รับการยอมรับจากทั่วโลก เพราะสามารถลดการปลดปล่อยมวลสารได้ดีกว่าเกณฑ์มาตรฐาน สาม เท่า
ก็อันนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดที่ในโลกเขาใช้กันนะฮะ
งั้นอันนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทั่วโลกใช้ซึ่งมันสามารถที่จะลดมลภาวะได้
เรื่องเทคโนโลยีไม่ต้องพูดถึงแล้วผมว่านะเทคโนโลยีนี้ ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนยอมรับแล้วเพราะ
เพราะมันเทคโนโลยีนี้ผมก็จะเปรียบเทียบเหมือนโทรศัพท์มือถือนะครับ
เมื่อเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยเราต้องโทรศัพท์แบบโอ้โหโบราณมากนะฮะ
แต่เดี๋ยวนี้เรามีโทรศัพท์มือถือแบบแบบโทรแบบเนี้ยแสดงว่าเทคโนโลยีมันไปไกลละ
เทคโนโลยีของโรงไฟฟ้าถ่านหินก็เหมือนกันนะครับ เทคโนโลยีมันมาไกลแล้ว
เพียงแต่ว่าบางคนบางจุดอาจจะไปกระทบกับอาชีพของพี่น้องประชาชนนะครับ
อันนั้นโอเคเดี๋ยวก็มานั่งคุยกันผมคิดว่ามันคงจะมีวิธีแก้ไขได้นะครับ
ถ้าเราเรามานั่งคุยกันเปิดใจคุยกันว่าเออ มีกระทบอย่างนั้น
ถ้าเราแก้ช่วยกันแก้อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมนะครับ
มีทางเลือกนะครับมีทางเลือกมาให้ให้ทางราชการบ้างอะไรบ้างเนี่ยเรา
เราก็น่าจะช่วยเหลือกันได้แก้ไขกันไปได้
แม้วันนี้รัฐบาลจะชะลอโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ออกไป
แต่เพื่อความมั่นคงในระบบไฟฟ้า
การก่อสร้างโรงไฟฟ้าในพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามันยังคงมีความจำเป็น
เพราะความต้องการไฟฟ้าในพื้นที่ที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วจากภาคการท่องเที่ยว
การพึ่งพาไฟฟ้าจากแหล่งผลิตนอกพื้นที่ถือว่ามีความเสี่ยง
เพราะถ้าสายส่งมีปัญหาเหตุไฟฟ้าดับอาจเกิดขึ้น
เหมือนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ไฟฟ้าดับทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ นะแต่ก็ระวังผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยแล้วกันนะไม่ได้ไปข่มขู่ใครหรอกเพียงแต่ว่าวันนี้ไฟฟ้าก็ยังติดดับอยู่ในภาคใต้อยู่หลายแห่งเหมือนกัน ข่าวไทยรัฐทีวี